ต้องเข้ารับการผ่าตัดสมองด่วนอาการล่าสุดเนี่ยปลอดภัยณขณะนี้
แล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลซาฟอร์รอยัลอย่างเร่งด่วนในช่วงค่ำเมื่อวานนี้ตามเวลาท้องถิ่นที่อังกฤษ
แล้วก็เข้ารับการผ่าตัดสมองท่ามกลางความวิตกกังวลของคนในครอบครัวและก็คนใกล้ชิด
การผ่าตัดผ่านพ้นไปด้วยดีแต่เขาก็ต้องได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดในห้อง ไอ ซี ยู
เพื่อการฟื้นตัวอย่างเหมาะสมที่สุด
และครอบครัวของเขาก็ขอความเป็นส่วนตัวในเรื่องนี้ครับ
หลายคนที่ทราบข่าวโดยเฉพาะบรรดานักเตะของปีศาจแดง
เคยร่วมงานกับเฟอร์กี้ในอดีตแล้วก็ปัจจุบันนะครับ
ก็มีการโพสต์อินสตาแกรมนะครับ
เพื่อส่งกำลังใจให้กับอดีตยอดกุญสือชาวสก๊อตแลนด

วิดเบคแฮมคริสเตโนโรนาโดนะครับเอ็ดวินฟานเดอร์ซา

ทีมที่เฟอร์กี้เคยสร้างชื่อเมื่อปี
ก็พาทีมคว้าแชมป์ลีกสก๊อตแลนด์สามสมัยนะครับ
แล้วก็ได้แชมป์ ยูฟ่าคัพวินเนอร์สครับนะครับ
รวมถึงยูฟ่าซุปเปอร์คลับอย่างละหนึ่งสมัย
แล้วก็ย้ายมาแมนยูเนี่ยโอ้โหยิ่งใหญ่มากนะครับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ถึงปี สองพันสิบ
ด้วยการพาทีมคว้าแชมป์นะครับถึงสามสิบแปดรายการ

ในเกมตกค้างนะครับกลางสัปดาห์นี้
จึงจะมีลุ้นต่อไปในเกมสุดท้าย
แต่ว่าถ้าเกิดมีผลแพ้ชนะเกิดขึ้นนะครับ
ซึ่งในเกมนี้ไฮไลท์ที่คนไทยติดตามก็คือการเดินทางครับ
ไปของนักเตะสาวชาบาแก้วทีมชาติไทยนะครับ

คุณวิชัยศรีวัฒนประพานะครับ

หลังจากที่สร้างความสำเร็จให้กับทีมไทย
คว้าอันดับสี่ในศึกชิงแชมป์เอเชีย
แล้วก็คว้าโคต้าไปเล่นฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลก
ฝรั่งเศสในปีหน้า
คุณวิชัยนะครับยังมีการมอบรางวัลพิเศษให้กับทัพชาบาแก้ว
เจมี่วาดี้ครับดาวยิงทีมชาติอังกฤษ
คือคนที่ได้รับความสนใจมากที่สุดจากนักฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย

เช่นธนีการแดงดาวารุณีเพชรวิเศษ
สุนิสาสร้างไทยสงฆ์นะครับแล้วก็กัญญนัทเชษฐบุตรนะครับ
ส่วนประตูอย่างวราพรบุญสิงห์แล้วก็สุกัญญาชอเจริญยิ่งครับ
ซึ่งเป็นกองหลังแล้วก็มีทีเด็ดในการเติมขึ้นไปพังประตู

พอมาเล่นตัวหลังนี้ก็ถือว่าช่วยทีมได้
เฉพาะตำแหน่งกองกลางก็ทำได้ดีนะครับในรายการชิงแชมป์เอเชีย
เพราะว่าพี่ตูนบอดี้แลมนะครับไปดูเกมนี้ด้วยครับ
ก็เรียกรอยยิ้มจากสาวได้เลยครับถือว่าเป็นโบนัสครั้งสำคัญในชีวิตนะครับ
กับการได้ไปเที่ยวแบบยกทีมหลังจากที่เหน็ดเหนื่อยสร้างชื่อเสียงเพื่อประเทศชาติครับ